วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาพร้อมกับสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือเรื่องที่รัฐมนตรีท่องเที่ยว
ถึงเวลาตีสี่เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรม
ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวบ้านเรา
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการติดตามตัวนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ดูเรื่องของข้อกฎหมายต่างด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
เหรียญมีสองด้านเสมอครับแต่ก่อนนี้เนี่ยสังคมหลายภาคส่วน
เรียกร้องให้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจังกับเรื่อง
ว่าอย่าให้ผับบาร์เปิดเกินเวลาเพราะว่ามันเป็นแหล่งให้เยาวชนถูกมอมเมา
อยู่กับอบายมุกแล้วจะเสียผู้เสียคนเสียอนาคต
แต่มาวันนี้มีเสียงเรียกร้องให้ผ่อนคลายให้ผับบาร์เปิดได้ยาวขึ้น
นี่หัวข่าวบอกว่าชง สบค ขอเปิดผับบาร์ถึงตีสี่
ชงไม่ใช่นักธุรกิจเจ้าของผับบาร์นะครับ ไม่ใช่คนที่ทำมาหากิน
มีรายได้อยู่กับกิจการผับบาร์ แต่คนชงเป็นรัฐมนตรีครับ
เหตุผลของรัฐมนตรีพิพัฒน์ คือเขาบอกว่า เขาจะเดินหน้าเสนอให้สบค พิจารณาขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงในพื้นที่ควบคุม
ในพื้นที่ควบคุมนะตามเมืองท่องเที่ยว ให้เปิดได้ถึงสี่ตีสี่ ปัจจุบันเนี่ยเปิดได้ถึงตีสอง
ขอย้ำว่าไม่ใช่เป็นการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงแบบสเปะสปะไปในทุกพื้นที่
แต่เป็นการเปิดเพื่อให้สอดรับกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวต่างชาติเช่น ยุโรปตะวันออกกลาง
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเริ่มกินมื้อค่ำเอาตอนสี่ทุ่ม
กว่าจะกินเสร็จกว่าจะเริ่มดื่มอ้าวก็เที่ยงคืนกว่า พอเริ่มสนุกหน่อยอ้าวถึงเวลาปิดสถานบันเทิงแล้ว ทั้งที่อยาก
ก็ไม่ตอบความต้องการของนักท่องเที่ยว
ในต่างประเทศเนี่ยมีสถานบันเทิงเปิดให้บริการนานกว่าตีสอง
คนไทยเราเองพอไปเที่ยวต่างประเทศก็อยากให้เที่ยวให้เต็มที่มากที่สุด
ไม่อยากให้กังวลกับแนวคิดนี้และอยากสื่อไปถึงกลุ่มต่างที่ออกมาต่อต้าน
ว่าแม้ว่าสถานบันเทิงจะปิดตามกำหนด
เขาก็ซื้อไปนั่งดื่มต่ออยู่ดี
นี่ขอย้ำว่าเปิดถึงตีสี่

แต่จะนำร่องในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เช่นถ้าเป็นกรุงเทพก็ถนนข้าวสาร
ถ้าเป็นภูเก็ตก็ที่หาดป่าตองพัทยาอ่าวนางกระบี
เขาหลักที่พังงาหัวหินสมุยเชียงใหม่เป็นต้น
นี่คือแนวความคิดว่าให้เปิดเฉพาะที่ได้ไปถึงตีสอง
อันนี้เป็นเหตุผลของการท่องเที่ยว
คืออยากให้บรรยากาศท่องเที่ยวมันกลับมา
มีชีวิตชีวาฝรั่งที่มาอยากมาเที่ยว
เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขามีเขามีชีวิตชีวามากขึ้น
ถึงแม้ว่าจะมากันเท่าเดิม
แต่อาจจะทำให้เขาอยู่เมืองไทยนานวันขึ้น
เขาจะมาเมืองไทยมากกว่าวันขึ้น

รายได้จากการท่องเที่ยวคือรายได้หลัก
เป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญที่จะนำเงินเข้าประเทศ

อันนี้อันนี้ปฏิเสธไม่ได้
รู้กันอยู่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นเราก็หวังว่าประเด็นนี้สบคคงจะไม่ขัดข้อง
จริงแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ
สถานบริการในแหล่งท่องเที่ยว
หลายแห่งก็เปิดเกินตีสองอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าการเปิดเกินเวลาที่กำหนดเนี่ย
เขาต้องแลกด้วยรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น
ให้กับผู้ที่บังคับใช้กฎหมาย

ประกาศออกมาให้ชัดเจนให้เปิดได้อย่างถูกต้อง

สถานประกอบการเหล่านั้นเขาก็ไม่ต้องแลก

เพราะถือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะเขาได้รับอนุมัติอนุญาต

ผมคิดว่าเราควรจะให้ความสำคัญ

ที่ขอนำมาขีดเส้นใต้วันนี้
คดีของบอสทายาทกระทิงแดงครับ

แล้วถามแล้วตอบกันในสภา

พรรคก้าวไกลชื่อคุณธีรัชชัยพันธุมาศ

นายวรยุทธ์อยู่วิทยา

สัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำทางสังคม

เพราะว่าดูเหมือนว่าจะปล่อยให้คดีเงียบ
และหมดอายุความไปในที่สุด

นายกมอบให้รองวิศนุเครืองาม

สรุปคำตอบของรองวิศนุ
ท่านตอบไม่ยาวหรอกครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงต่างประเทศ
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช้กระบวนการติดตามตัวเหมือนกับผู้ต้องหาคนอื่น
ที่หลบหนีไปต่างประเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการติดต่อ
ไปยังสถานเอกอัครราชทูต
สถานกงสุลในประเทศต่างๆที่คาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีคดี แต่ก็ยังไม่พบหลักฐาน
การผ่านเข้าออกในประเทศนั้น
หนังสือเดินทางนายวรยุทธ์ ก็หมดอายุไปแล้ว
ยังไม่พบการขอออกหนังสือเดินทางเล่มใหม่
ขณะเดียวกันก็ติดต่อไปยังตำรวจสากล

เพื่อขอตรวจในทางลับด้วย
แต่ยังไม่พบความคืบหน้า
โดยตำรวจได้ติดตามทางลับอื่น
แต่ก็ยังไม่พบผู้ต้องหา

ถ้าตอบกันไม่เป็นทางการเนี่ย

กระบวนการติดตามตัวเนี่ยมีปัญหาครับ

เคยไปสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้อง

เขาเรียกว่าตำรวจกองการต่างประเทศ

สมมุติว่ารู้ระแคะระคาย

อายการฝ่ายต่างประเทศ

ต้องแจ้งเป็นลายลักษณอักษร

ต้องส่งหนังสือแจ้งนั้น

จะได้ถึงกี่วัน

แต่ต้องเป็นไปตามระเบียบราชการ

ที่มีหน้าที่จับเรื่องนี้อยู่

ตำรวจกองการต่างประเทศแล้วเนี่ย

แต่ยกหูกันโดย

เขาก็จะต้องไปแจ้งไปยัง

เพื่อให้ไปติดตามในรายละเอียด

จากประเทศนั้นไปอยู่ประเทศอื่น

เขามีเครื่องบินส่วนตัวเขา
ที่จะไปไหนมาไหนก็ได้
ฉะนั้นคำตอบที่รองวิศนุตอบเมื่อวานเนี่ยไม่ผิดหรอก
แต่ว่าในทางปฏิบัติไม่ได้ผล
ผมไม่เคยเห็นว่าคดีที่ผู้ต้องหาหนีไปต่างประเทศ
แล้วไปเอาตัวกลับมาได้เนี่ย
เกือบจะไม่มีที่นึกได้เนี่ยมีคดีเดียว
คือคดีของคุณลาเกสศักดิ์เสนา
ที่ตอนนั้นมีทุจริตเรื่องโกงกันในธนาคารบีบีซี

ลาเกสศักดิ์เสนาตอนนั้นไปอยู่ที่แคนาดา
ผมจำได้ว่าอายการที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ชื่ออายการจุลสิงห์วสันตสิงห์
ตอนนั้นผมทำอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ไอทีวี
คุณจุลสิงห์เนี่ยมาให้สัมภาษณ์ผม
บอกว่าท่านจะเดินทางไป แคนาดา ในวันวันสองวันนี้
ท่านยังชวนผมด้วยซ้ำว่าตามไปทำข่าวด้วยกันไหม
แล้วท่านก็ได้ตัวราเกสศักดิ์เสนากลับมาจริง

นั่นนั่นจะเป็นน่าจะเป็นคดีเดียวที่ผมนึกออก
ที่ว่าเมื่อผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย
เราสามารถไปเอาตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทยได้
อกนั้นยังนึกไม่ออกว่ามีคดีไหนอีก
แต่รู้ว่าขั้นตอนทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นอุปสรรคในการที่จะตามตัวกลับมา
ผมก็หวังว่าตอนนี้ก็ยังมีเวลาที่จะตามตัวมาได้อยู่

แล้วค่อยทยอยหมดอายุความ
นี่คือสองเรื่องที่นำมาขีดเส้นใต้
เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ